อุบัติเหตุกันเลยนะคะเกิดขึ้นที่ปฐุมธานีค่ะ
คนขับรถสิบล้อนะคะกำลังจะไปส่งของค่ะ
ที่จังหวัดชนบุรีนะคะและช่วงเช้ามืดหิวไง
ก็เลยจอดข้างทางเพื่อที่จะลงไปซื้ออาหารเนี่ยนะคะ
ในช่วงที่จอดอยู่ ห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ
ได้ยินเสียงโครมหันไปดูอ้าวมีรถจักรยานยนต์
พุ่งมาชนท้ายรถสิบล้อซึ่งจอดอยู่
คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตค่ะ
ที่คือลักษณะศพเนี่ยติดอยู่ที่ท้ายรถสิบล้อเลยนะคะ
ตีห้าครึ่งที่ผ่านมาค่ะตำรวจสภคูคศ
พร้อมด้วยมูลนิธิร่วมกระตันยูนะคะเข้าไปตรวจสอบ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่คลุมผ้าสีขาวไว้เนี่ยคือศพนะคะศพของคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ติดอยู่ท้ายรถคันนี้ค่ะ อุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้น
ซอยลำลูกกา ห้าสิบเอ็ด อำเภอลำลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะ ที่เกิดเหตุพอเจ้าหน้าที่ไปถึง
ไปเจอภาพสลดนี่แหละค่ะรถจักรยานยนต์
ติดอยู่กับท้ายรถสิบล้อโดยมีศพของนายสถาพรศรีพงศ์
อายุยี่สิบสี่ปีพาดอยู่กับเบาะรถจักรยานยนต์
ใบหน้าและศีรษะมีบาดแผลจากการถูกกระแทก
จากการสอบปากคำคนขับรถบรรทุกสิบล้อคันนี้นะคะชื่อว่านายกิติศักดิ์บุญนำ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากวังน้อยจะไปส่งให้กับลูกค้าค่ะที่ชนบุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุนายกิติศักดิ์จอดรถไว้เลนซ้ายสุด
แล้วก็ลงไปซื้อกับข้าวเพราะว่าช่วงนั้นมันกำลังจะเช้าพอดี
ลงไปไม่ถึงห้านาทีค่ะได้ยินเสียงโครมมาจากรถของตัวเอง
มันดังสนั่นไปหมดเลยก็เลยวิ่งมาดูปรากฏว่าพบรถจักรยานยนต์คันนี้
มาชนอัดติดกับท้ายรถสิบล้อของตัวเองฟังเสียงคนขับรถสิบล้อหน่อยค่ะ
รถแท็กซี่จอดหลังผม ผมก็จอดที่ไฟผ่าหมากไว้
ผมก็เดินลงมา เดินเข้าไปร้านขายต้มเลือดหมู

ยินเสียงเลยยังไม่ได้หย่อนขาหย่อนนั่งไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำ แล้วพอเห็นนี้โทรแจ้งใครไหมโทรแจ้งอะไรไหม
ไอ้พี่เขาโทรแจ้งครับ
ตำรวจสภคูคศนำตัวคนขับรถสิบล้อไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะคะ
และส่งศพผู้เสียชีวิตชนสูตรที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
ก่อนที่จะติดต่อญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
สำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะเสนอแนะก็คือ
จุดนี้ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็นมันจะมืดมากนะ
และช่วงที่เกิดเหตุพอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยมันก็ยังมืดอยู่แบบนี้นะคะ
ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยเพิ่มไฟส่องสว่างเพิ่มไฟส่องสว่างด้วยนะคะ
เป็นการลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ